คุณผู้ชมคะข่าวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเล่าข่าวของพี่โอ่งสลักจิตค่ะ
อยากให้ดูคลิปกันก่อนค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อจริงๆ
คือต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าพี่โอ่งสลักจิตนะคะเชื่อว่านะคะเธอเชื่อหมดใจจริงๆ
ว่าเธอมีเจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองล้างจองผ่านใช้คำนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเลยทำให้เกิดเรื่องราวแปลกกับพี่โอ่งสลักจิตมากมาย
เราติดตามชมคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย อะไรอะ

ระบายมามันอยากได้ยังไงทำอะไรยังไง
มันฆ่ากูไว้ มันฆ่ากูไว้ มันเชือดคอกูไว้

นี่คืออาการของพี่โอ่งสลักจิตนะคะ
ที่เกิดขึ้นในวันถ่ายรายการนะคะแล้วก็
พี่ที่นั่งข้างพี่โอ่งคืออาจารย์โอเล่ค่ะ
คือแกตั้งใจทำพิธีตัดเจ้ากรรมนายเวรที่ตามนักร้องลูกทุ่งคนนี้มามากกว่าร้อยชาติ
อย่างที่พี่โอ่งแกเชื่อเนี่ยค่ะ เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเอาขออโหสิกรรมให้ค่ะจ้ะ
โดยพี่โอ่งเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะว่า
อาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร
ซึ่งพี่อกเรียกท่านนะคะว่าพ่อท่านได้มาหาค่ะ
เพื่อมาบอกว่าเมื่อหนึ่งร้อยชาติที่แล้วเนี่ยพี่โอ่งเคยฆ่าเขาตายด้วยการตัดคอค่ะ
ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นเพื่อนของพี่โอ่งในชาตินั้นด้วยค่ะ
ทำให้เขาตามอาฆาตพี่มาทุกชาติทุกพบค่ะ
ทำให้ทุกวันนี้นะคะสุขภาพของพี่โอ่งไม่ค่อยแข็งแรง
การงานติดขัดไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะคะอาจารย์โอเล่ก็ได้ช่วยทำพิธีตัดกรรมต่างให้
ซึ่งวินาทีที่ทำก็มีอาการต่างตามที่เห็นในคลิปเนี่ยคุณผู้ชม
และทุกวันนี้นะคะพี่โอ่งบอกว่าพี่ต้องบริจาคเลือดตลอดชีวิต
และได้ทำการบวชพระจำนวนกว่าหนึ่งร้อยรูป
ซึ่งพี่โอ่งบอกนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ไม่เชื่อก็อย่าว่าแกเลยนะคะอย่าหาแกว่างมอย่าหาว่าแกงมงายเลยค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะคะสุขภาพของพี่โอ่งดีขึ้นแล้วค่ะ

และที่สำคัญมีผู้ใหญ่คอยเมตตามอบงานให้มากขึ้นด้วย
ไปฟังเสียงพี่โอ่งสลักจิตกันหน่อยค่ะ จริงๆมันอาจจะฟังแล้วแบบเรื่องไร้สาระเลยจริงหรือเปล่าใช่ไหม แต่เกิดมาเป็นร้อยร้อยชาติในชาติภพตัวพี่เองก็เคยเป็นผู้ชาย คือคือบุคบุคลิกในชาตินี้ก็เลยแบบออกเหมือนเท่ๆอะไรประมาณนั้นไปเราก็คงจะไปทำเขาในชาตินั้นก็คือไปฆ่า
ไว้ไปฆ่าพ่อไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็นการเชื่อดคอ พ่อเขาก็อยากอยากได้ปลดปล่อยเพราะว่าตามอาฆาตกันอยู่
ก็มีการร้องขอกันแล้วก็ขอร้องกันว่า
จะบวชพระให้ร้อยองค์ แล้วก็พี่จะต้องเจาะเลือดไปตลอดชีวิต
พอหลังจากที่เหตุการณ์นี้มันมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้บวชได้อะไร
พี่มีความรู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้น

ตอนนี้พี่โอ่งก็คือสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะพี่โอ